คุณผู้ชมคะมีคนมาโพสต์ขอความช่วยเหลือค่ะ
บอกว่าสามีเธอเนี่ยเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

เป็นผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์ เขาบอกเขางงเลยเขาจะไปค้ามนุษย์ตอนไหน
ไม่เคยไปในพื้นที่ที่ตำรวจบอกไม่เคยขับรถแบบลักษณะเหมือนที่ตำรวจบอก
แต่ถูกจับไปก็เลยมาขอความช่วยเหลือมาขอความเป็นธรรมอะค่ะ
เนี่ยค่ะตำรวจสพนบอนที่จังหวัดตราดอ่านหมายจับ
นายพยุงมงคลอายุห้าสิบปีเป็นวินรถจักรยาน
ยานยนต์รับจ้างแถวบางขุนเทียน
แล้วก็บอกว่าตกเป็นผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์
เพราะมีผู้ต้องหาในคดีซัดทอดมาแล้วก็ต้องจับตัวไปเลย
ภรรยาก็พยายามอธิบายนะคะว่าสามีตัวเองไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริง
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยี่สิบธันวาคมตอนเที่ยงอะค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยนางจันเพ็ญอายุสี่สิบเอ็ดภรรยาของนายพยุง
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็มีข้อความบอกว่า
ถูกจับข้อหาพาต่างด้าวไปให้นายทุนจีนที่เขมร
ตำรวจบอกว่ารับจากตะเข็บชายแดนจังหวัดตราด
ไปส่งโลตัสปราจีนบุรีด้วยรถตู้ทั้งทั้งที่ไม่เคยไปตราดเลย
ไม่เคยไปโลตัสปลาจีนเลยขับรถตู้ไม่เป็นด้วยช่วยหน่อย
ตำรวจจะส่งฟ้องศาลถ้าไม่มีเงินประกันตัวต้องติดคุกทั้งที่ไม่รู้เรื่อง
ภรรยาบอกว่าอยู่กินกับนายพยุงมา หกเจ็ด ปีมีอาชีพค้าขาย
พยุงเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแถวเทียนทะเลเป็นสิบกว่าปี
ไม่เคยมีรถตู้เหมือนตำรวจบอกไม่เคยไปจังหวัดตราดด้วย
ไปเจอนายพยุงเลยค่ะครับกำลังกินข้าวอยู่
น่าเครียดเลยพยุงบอกว่าผมมาเป็นวินรถจักรยาน
รับจ้างมาสิบกว่าปีไม่เคยมาจังหวัดตราดเลยสักครั้งเดียว
ไม่รู้จักคนที่ให้การสัดทอดรถตู้ยังขับไม่เป็นด้วยซ้ำช่วย
นี่คือผมตกเป็นแพ้
ทีมข่าวของเราก็เลยพยายามจะสอบถามสารวัตรสพหนองบอนนะคะ
แต่ท่านไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์บอกแค่ว่าวันนี้ทำเรื่องเอกสารทั้งหมดแล้ว
นำตัวนายพยุงส่งฟ้องศาลจังหวัดตราดจริงๆนะคะ โอ้โห
นี่ค่ะ คือเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาศาลจังหวัดตราดให้ประกันตัวนายพยุง อ่า
แต่พี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะตีราคาประกันเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
บอกผมเตรียมเงินมาสามหมื่นเมียมีเงินแค่นี้
แล้วทำยังไงอะ สารท่านเมตตาค่ะเพราะนายพยุงเนี่ยไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนี
พยุงบอกเลยว่าผมขอยืนยันจริงนะไม่เคยไปจังหวัดตราดไม่เคยไปปราจีนบุรี
ไม่เคยขับรถตู้ไม่เคยไปค้ามนุษย์อะไรเลย
หลังจากนี้ ก็ต้องหาพยานหลักฐานมาสู้คดีในศาลสามมกราคมปีหน้าค่ะ มีนัด ครับ
รับว่าเครียดเลยกลัวคนเข้าใจผิดคิดว่ามีความผิดจริง
ริงจากโป่งน้ำร้อน ไปส่งที่
อันนี้จะว่าไปก็เหมือนกับกรณีหมอปลานะ